ตำรวจฉะเชิงเซาสามารถไปรวบตัวผู้ต้องหาที่ไปจี้ชิงเงินธนาคารกรุงไทยได้แล้วครับ
หลังหลบหนีไปซ่อนตัวที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งครับ
ผลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉาเชิงเซาเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยชุดสืบสวนได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดฉะเชิงเซาไปค้นบ้านหลังหนึ่ง
หมู่บ้านจัดสรรที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่คาดว่าคนร้ายจะหนีไปหลบซ่อนตัวก่อนจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้เป็นชายอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
ทำงานในองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่ง
ที่ชื่อว่าเป็นภานะที่ใช้ในการก่อเหตุ

แล้วก็หลังจากที่นำตัวมาสอบปากคำตลอดทั้งคืน
ผู้ต้องสงสัยก็ยอมรับสารภาพแหละค่ะว่าตัวเองนี่แหละ
เป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
แล้วก็ได้เงินมาเพียง๕แสนบาทเท่านั้น
แต่ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับการจี้ชิงเงินธนาคารทหารไทย
ยังจำกันได้ใช่ไหมคะเหตุการณ์ครั้งนั้น

จี้ชิงเงินธนาคารทหารไทยสองครั้งคือปีห้าเจ็ดและห้าแปด
ได้เงินสองครั้งรวมแล้วก็สองล้านกว่าบาท
ครั้งนั้นเนี่ยเขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะ

ก็เลยต้องปฏิเสธนะฮะแล้วก็บอกว่าเอาเงินไปทำอะไรนะ

อย่างไรก็ตามตำรวจก็จะสอบเค้นต่อไปว่า
ผู้ต้องหารายนี้มีส่วนเชื่อมโยงกับคดีชิงเงินแบงค
เคยเกิดขึ้นในพื้นที่อื่นหรือว่าพื้นที่เดียวกันหรือไม่
โดยชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการเร่งหาพยาหลักฐานที่ผู้ต้องหารายนี้ใช้ในการก่อเหตุเพิ่มเติม

ทั้งหมดทั้งมวลเขาใส่ในวันก่อเหตุซึ่งคาดว่าจะนำไปทิ้งเพื่อเป็นการทำลายหลักฐานนะครับ
วันพรุ่งนี้เก้าโมงพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางมาแถลงข่าวคดีนี้ที่สถานีตำรวจภูทรบางประกง
จากนั้นนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุต่อไปครับ